การนี้ระทึกค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูหน่อยว่ารอปภคนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขา
ด้านหลังดูสิระทึกรอปภคลั่งเนี่ยนะคะ
พุ่งใส่กระจกโชว์รูมรถคือตรงนั้นเหมือนกับเป็นร้านคาแคร์
เขาวิ่งมาแบบทะลุกระจกอะเลือดยังเปลืออยู่ตรงหน้ารถปอเช่อยู่เลยอะค่ะ
แล้วเขาตายเลยนะดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ตอนเห็นตอนนี้ก็งงแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
จริงหน้ารถตู้ขาวน่ะจังหวะนี้เขายื้อยุดกันอยู่เขายื้อยุดกันอยู่ มาแล้ว
กล้องมันอาจจะไม่เห็นมุมนี้ค่ะ แต่จังหวะที่สะบัด อ่า
หลุดออกมาได้แล้วนะ ผู้ชายที่เป็นรปภน่ะพุ่งทะลุเข้ากระจกครับ
ตรงนี้ไปคือที่คาแคร์มันจะเหมือนมีห้องกระจกอยู่
ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีแบบรถแบบซุปเปอร์คาร์ ใช่ค่ะแล้ว รถหรูอะเนาะ
ปอเช่ขาวจอดอยู่ข้างในเดี๋ยวจะให้ดูสภาพนะคุณผู้ชม
จากเห็นมุมนี้แล้วอะค่ะโอ้ยเหตุการณ์นี้นี่อยู่ใน
ภาพแบบนี้ กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้หมดเลยนะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นน่ะคือเขาไม่ได้แบบยังไม่ได้เสียชีวิตเลยทันทีนะ
เพราะตอนพุ่งมาแล้วเขายังมีการโยนเศษกระจกใส่คนที่มามุงดูด้วย
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่แถวจอมทองค่ะคุณผู้ชม
ริมถนนพุทธบูชาร้านนี้เป็นร้านคาแคร์
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
ชื่อว่านายอภิวัฒน์เหาะหาดอายุสามสิบเก้าปีเป็นรอปภ.
แล้วก็มีบาดแผลโดนกระจกบาดที่มือทั้งสองข้าง
ข้างตัวเนี่ยคือมีกระเป๋าตังค์มีมือถือมีหมวกรอปภตกอยู่นี่ค่ะ
บัตรประชาชนเนี่ยตรวจสอบนะที่ร้านคาแค้นกระจกแตกสองบาน
แล้วเมื่อกี้หน้ารถปอเช่ขาวคันนี้ค่ะก็มีเป็นคราบเลือดอะ
ของนายอภิวัฒน์ติดอยู่ ทีนี้คุณผู้ชม
ก็ถามถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยอยากให้คุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
จังหวะนั้นคุณลุงเห็นอะไรบ้างเอาลองฟังคุณลุงศักดิ์ชัยค่ะ
พอตื่นแล้วมันก็ต่อยผมผมก็ จอดมอเตอร์ไซค์วิ่งมาดูตรงนี้
มันก็คล่อมมอไซค์อีกคันนึงแล้วมันก็เร่งเครื่อง
พอดีมอไซค์เขาปิดเครื่องเอาไว้แล้วอยู่มันก็พุ่งเข้ามาเลย
คือลุงศักดิ์ชัยบอกว่ารอปภคนนี้นะไปเหมือนกับยื้อแย่งกุญแจมอเตอร์ไซค์กับคนขับวิน
แล้วพอพี่วินเขาแย่งกุญแจคืนมาได้เนี่ยก็กัดที่หัวไหล่แล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
หลังจากนั้นเนี่ยคือพี่ศักดิ์ชัยเองเมื่อกี้ลุงศักดิ์ชัยเองก็โดนต่อยเหมือนกันนะคะตอนที่พยายามจะเข้าไประงับเหตุนะ
แล้วก็วิ่งขึ้นไปนั่งบนรถปอเช่ขาวนี้มันอาจจะไม่ได้มีภาพ
คุณผู้ชมเห็นค่ะแต่ว่าชาวเมียนมาในอ่องมิวเนี่ยบอกว่าตอนขึ้นรถได้นะสิ่งที่ ชาวเมียนมาคนนี้เห็น
เขาบอกว่าตัวของรอปภพยายามจะหากุญแจ

แต่ว่าบนรถปอเช่มันไม่มีกุญแจอยู่แล้ว
ทีนี้ทำไงนอนแบบหมดแรงอยู่ตรงเบาะรถ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันจับตัวค่ะจับตัวเอามือไพ่หลัง
ทีนี้พอกู้ภัยมาเนี่ยเอาพวกนี้มัดมือเขาไว้นะ
กู้ภัยมาถึงปั๊บอ้าวไม่หายใจแล้ว
ปั๊มหัวใจก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปถามนายจ้างเก่า
ของรอปภคนนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะ
เขาบอกว่าเนี่ยรอปภคนนี้มีอาการป่วยทางจิต

แต่ก็รักษาไม่ต่อเนื่องหรอกเพราะว่าเขาไม่ยอมกินยา
จะหายไปจากห้องพักเองแล้วหายไปแบบนี้หลายครั้งแล้ว
นี่ไม่ได้ติดต่อกันมาสองปีกว่าแล้ว
แล้วก็เท่าที่รู้เนี่ยหลังจากที่เขาเลิกรากับภรรยาที่สตูน
ก็มาทำงานที่กรุงเทพคนเดียว
แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านมาสามปีกว่าแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปชนะสูตรนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตจริงเนี่ย
มันมาจากอะไรโดนกระจกบาด
แล้วมันไปโดนเส้นเลือดใหญ่แล้วเลยไปตายบนรถ
หรือหัวใจวายหรือมีโรคประจำตัวอะไรแทรกซ้อนหรือยังไง
ก็ระหว่างนี้จะติดต่อญาติให้ญาติรับศพกลับไปประกอบพิธี